คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตามต่อเมื่อวานเล่าไปเหตุการณ์ที่สมุทรปราการที่สามีเก่าไปทำร้ายร่างกายแฟนใหม่ของอดีตภรรยาตอนที่เขากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่อะค่ะ
ล่าสุดเนี่ยวันนี้ผู้ก่อเหตุเขามอบตัวแล้วนะคะ
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านซื้อขายยางรถยนต์แห่งหนึ่ง

ผู้ก่อเหตุคือนายสุริยะสมใจอายุสามสิบสามเป็นเจ้าของร้านยาง
ก็ที่ขับรถกระบะเข้าไปส่งลูกชายในร้านของอดีตภรรยาแล้วก็ก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าเจออดีตภรรยากินข้าวอยู่กับแฟนใหม่
แฟนใหม่ของอดีตภรรยาก็ต้องวิ่งออกมาจากร้านเพื่อเอาตัวรอด
คือผู้ก่อเหตุก็ตามไปทำร้ายอะนะคะจนเขาต้องวิ่งหนีต่อ
ตำรวจสพพระประแดงสอบปากคำอดีตภรรยาผู้ก่อเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังอดีตสามีมาส่งลูกชาย
เห็นเธอกับแฟนใหม่นั่งกินข้าวกันแล้วด่าเลย
ทำร้ายร่างกายแฟนใหม่ของเธอเลย
แฟนใหม่ของเธอพยายามจะป้องกันตัวเอง
แต่สุดท้ายโดนขวดเบียร์ฟาดไปที่แขนแขนซ้ายหักเลยนะคะ
อดีตสามีหยิบมีดพับจะไปไล่ฟันต่อ
แฟนใหม่ของเธอวิ่งหนีก็เนี่ยแหละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามในคลิปอะค่ะ
แล้วสามีก็วกกลับมาทำร้ายร่างกายคนงานในร้าน
วันนี้ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงจากสามีเก่าซึ่งก็คือผู้ก่อเหตุ
เราก็ได้ข้อมูลมาว่าเขาเปิดร้านซื้อขายยางรถยนต์แถวแถวราชบุรณะกรุงเทพ
ทีมข่าวก็ไปคุยนะคะไปคุยกับผู้ก่อเหตุเลย
ผู้ก่อเหตุยืนยันว่าที่ทำไปเพราะแฟนใหม่ของอดีตภรรยาท้าทายเขาก่อนไม่ใช่อยู่ดีไปใส่เขา
ท้าทายก่อนจริงก็เลยโมโหจนก่อเหตุนี้
ตัวนายจิรวัตรอายุสามสิบสามปีคนเจ็บอะค่ะคนเจ็บอีกคนนึง ที่ไปทำร้ายด้วยอะนะ
ก็ไม่พอใจที่นายจิรวัตรลาออกจากร้านของเขา
แต่กลายเป็นไปเป็นลูกน้องของอดีตภรรยา
แล้วไปเย้ยเขาอีกว่าเนี่ยไปทำงานกับอดีตภรรยาเขาได้เงินมากกว่าที่ทำงานกับเขาอีก

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านรับซื้อยางรถยนต์ที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ

บอกว่าเนี่ยนายสุริยะทำร้ายเขาจริง
เขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเลยด้วย

ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็เลยตื่น

นายสุริยะก็หันมาทำร้ายเขาเลยนะคะ

ที่เห็นว่ามาทำงานกับอดีตภรรยาของนายสุริยะละมั้ง

นายสุริยะบังคับให้ปิดบังอดีตภรรยาทุกครั้งที่นายสุริยะ
พาผู้หญิงมาหลับนอนที่ร้าน

อดีตภรรยาของนายสุริยะก็เลยชวนไปทำงานด้วย
ค่าแรงมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากหรอก
ก็เลยไปทำงานกับอดีตภรรยาของนายสุริยะแทน
ไม่ใช่ไม่ได้ค่าแรงมากกว่า ค่าแรงก็ได้เท่าๆกันครับแต่ผม ขอ
เป็นผู้หญิงคนเดียวเขาไม่มีคนช่วยทำผมก็เลยมาครับ
แต่ผมออกจากนู่นก็ผมก็อยู่บ้านนะครับ

ออกเองครับ ใช่ ออกเอง เนื่องจากอะไรคะ ขอพา

บ้านครับ แล้วผมก็สงสารทางนี้ครับ
ก็ ดำเนินคดีครับ ดูท่าทางน่าจะเมานะครับ
เขายืนเขาก็ยืนไม่อยู่แล้วอะใช่ค่ะ
แล้วยืนเหมือนแบบเซเซแล้วจับขวดยังเหมือนแบบเหมือนหาเรื่องเขาอะแต่พี่อีกคนนึงอะเขาก็เฉยยืนนิ่งเหมือนเขาเจ็บแล้วน้องเขาก็เจ็บแขน
ก็จับถือเหมือนถือแขนเขาแล้วอะเขาก็ไม่ได้ทำ
อะไรนะเขาก็อยู่เฉยก็ยืนนิ่งให้ให้ผู้ชายอีกคนอะ
ล่าสุดนะคะอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ

ยืนยันว่าสิ่งที่อดีตสามีพูดไปมันไม่จริง
สามีใหม่ไม่ได้ไปยั่วโมโหค่ะ

ไล่ให้สามีใหม่ออกไปจากบ้านแล้วก็ทำร้ายร่างกายเลย
เธอก็ไม่คาดคิดนะคะว่าอดีตสามีจะมาก่อเหตุแบบนี้
เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างเลิกรากันไปแล้ว
นายสุริยะเองก็มีภรรยาใหม่กำลังท้องอยู่ด้วย
ตัวเองก็ยังติดต่อกับสามีเก่าอยู่เพราะว่ามีลูกสามคน
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับสามีเก่าให้ถึงที่สุด
เรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะ

ก็ไม่ได้เราไม่ได้ทำอะไรอะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเราก็คือเคลียร์กันไปอยู่แล้วทั้ง ถ้าพูดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ วันนั้นที่เขามาส่ง
เขาก็อย่าล้างกับหนูเลิกกับหนูไปปีกว่าแล้วค่ะ
ตั้งแต่ท้องลูกคนเล็กก็คือพาผู้หญิงเข้าบ้าน
คือเขาไม่ได้มารับผิดชอบหรือว่าเลี้ยงดูในฝั่งของลูกเราเลยนะคะ
ทั้งสามคนเราก็รับผิดชอบคนเดียวอะไรอย่างนี้
แล้ววันนั้นเขาก็มากับแฟนใหม่เขานะคะซึ่งตั้งท้องอยู่
วันนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาก็ยืนดูเหตุการณ์นะคะ
ช่วงที่เราวิ่งออกไปหน้าบ้านจูงลูกเราไป
แล้วที่แบบมีภาพที่เขาแบบจะตีเหมือนจะตีเราอะ
เราก็ยังพูดกับผู้หญิงอยู่เลยว่าทำไมถึงไม่ห้ามหน่อย
ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้นายสุริยะสมใจผู้ก่อเหตุนะคะ
ไปพบตำรวจสพพระประแดงรับทราบข้อกล่าวหาสามข้อหานะคะ
คมขู่และใช้กำลังประทุษร้ายร่างกายบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งร่างกายและจิตใจ
แต่เบื้องต้นเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาบอกว่าเขาจะสู้คดีอะค่ะ